มาดูค่ะแล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
เหตุการณ์นี้สามคนนี้เขาตั้งตัวเป็นขายใหญ่ประจำตลาดนัด
แล้วไปทำร้ายเด็กคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยสามรุมหนึ่งค่ะ

อาวุธพอ พอ มึงนักเลงเหรอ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

คือตรงนั้นเขาก็มีตลาดนัดหมู่บ้านการเคหะคลองหกด้วย

แจ้งไปทางเพจบอกว่าสามคนพี่น้องเนี่ยยิ่งกว่าที่คิดอีกนะ
เพราะว่าเคยมีคนเจอคือฝนตกน้ำท่วมรถมอเตอร์ไซค์
แล้วทีนี้รถมอเตอร์ไซค์ของแฟนเครื่องกำลังจะดับ

ปรากฏว่าสามคนนี้วิ่งมาจะมาทำร้ายหนูกับแฟน
ปรากฏว่าแล้วตอนกลางคืนนะสามคนนี้ก็ไปนั่งกินเหล้า

เอามาแชร์ระบุข้อความแบบนี้
ชาวบ้านแถวนี้เขาเอือมระอา
อยากให้เจ้าหน้าที่และฝ่ายปกครองลงไปสกรีนหน่อย
ใช่ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้นะ
ทีมข่าวของเราก็ไปในจุดที่เกิดเหตุ

หะคลองหกที่ธัญบุรีเนี่ยนะคะ
เจอกับวัยรุ่นที่โดนทำร้าย
น้องเนี่ยอายุแค่สิบห้านะ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าเคยโดนฝั่งนั้นน่ะ
ผมเรียกเขาว่าเป็นกลุ่มเด็กหน้าตลาดโพสต์ด่า
แล้ววันที่เกิดเหตุน่ะผมกับฝั่งนั้นน่ะนะ
ขี่รถมาแล้วมาตัดหน้ากันตรงร้านก๋วยเตี๋ยว ครับ
ก็เลยขับรถไปบอกเพื่อนบอกว่านี่ไง
เจอแล้วจะเล่นเลยเปล่า
ฝั่งนั้นเขาก็ไปบอกทางครอบครัวเขาว่าเขาโดนไล่ฟันมา
แต่จริงน้องวัยสิบห้าบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ทีนี้ผมก็เลยไปเจอพ่อของฝั่งนั้น
แล้วเขาถามผมว่าไปทำอะไรมาแล้วเรียกผมขึ้นรถ
หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนผมก็ตามมาแล้วผมก็โดนล็อกตัวโดนกระทืบ

มีผู้ใหญ่มาล็อกคอผมไป
ล็อกไปเสร็จปุ๊บมีตะเคเข้ามาต่อย ต่อยผมแล้ว

เอาจริงคุณเท่าที่ฟังเหมือนกับน้องที่เขาโดนทำร้าย
เขามีปัญหากับเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกันใช่ไหม
แต่มันกลายเป็นว่าพ่อของเด็กทำไมต้องมาทำร้ายล่ะ
เรื่องของเด็กก็ให้เด็กเขาเคลียร์กันเขาตัดสินกันไหม
เพราะว่าแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าลูกฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแค่ตามเพื่อนไป
แล้วทำไมถ้าเกิดมันมีเรื่องกันจริงผู้ใหญ่ก็เรียกเด็กมาคุยสิ
อยู่ในการเคหะเหมือนกันเห็นหน้ากันทุกวัน
ทำไมต้องมาทำร้ายต้องมารุมเด็กแบบนี้
เรื่องนี้ค่ะทางผู้กำกับสพธัญบุรีพันตำรวจเอกสมศักดิ์เนี่ย
บอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะ
คนที่บอกว่าเป็นขาใหญ่เป็นมาเฟียเนี่ย
ตอนนี้ให้น้องคนเจ็บวัยสิบห้าปีไปตรวจร่างกายก่อน

แล้วเดี๋ยวจะให้สหวิชาชีพมาสอบเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าน้องสิบห้าปีนะคะคุณผู้ชมยังเป็นเยาวชนอยู่
ส่วนฝั่งสามคนพี่น้องที่ตั้งตนเป็นขาใหญ่เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปด้วยนะคะ